ถ้าอยากจะรวยอยากที่จะมีเงิน

นี่คุณผู้ชมหลายคนดูรายการของเราก็ได้ไอเดียดีไปกัน
และที่สำคัญตอนนี้เรามีกิจกรรมให้คุณผู้ชม
ร่วมสนุกกันด้วยนะคะกับการไปตลอดผ้ารวย
เราพาคุณผู้ชมไปดูพี่ดา
พี่ดาเนี่ยเป็นนักพับดอกบัวมือชะกาดแห่งปากคลองตลาดมาแล้ว
นี่ค่ะพี่ดานี่นะคะถือว่าเป็นมือหนึ่งเลยจริง
ในการที่เนรมิตดอกบัวธรรมดาธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นดอกบัวรูปทรงต่าง
เป็นแบบกุหลาบก็มีเป็นแบบกงจักรก็มีเป็นแบบบานชื่นโอ้โหเป็นสิบสิบแบบ
เรียกว่าใช้ความคิดสร้างสรรค์มาเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า
ทีนี้เราก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสไปเรียนรู้การพับดอกบัวกับพี่ดากันบ้าง
กติกานี่อุ้ยบอกเลยว่าง่ายจริง ง่ายมากค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าเราตั้งโพสต์เอาไว้ให้คุณผู้ชมไปร่วมตอบคำถาม
ถามอยู่สองคำถามเลยว่าเสน่ห์ของการพับดอกบัวเนี่ยคืออะไร
กับทำไมถึงอยากต่อยอดอาชีพนี้
คุณผู้ชมคะขอเหตุผลโดนจิตโดนใจสองคำตอบนี้มานะคะ
โดยละเอียดเลยนะคะเหตุผลใครเด็ดดีโดนใจนะคะ
เราจะคัดเลือกสองผู้โชคดีในวันพรุ่งนี้
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในนั้นเลยนะคะ
ให้ไปร่วมกิจกรรมกับพี่ดาครั้งนี้

แล้วก็ต้องขออนุญาตคุณผู้ชมสงวนลิขสิทธ
สำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑล

จะได้ง่ายต่อการสะดวกการเดินทางด้วย
ส่วนใครที่อยู่ต่างจังหวัดอย่าเพิ่งน้อยใจ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมแบบนี้ไปในหลายจังหวัด
และย้ำคุณผู้ชมด้วยว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ

เพราะพรุ่งนี้เราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีกันแล้ว
ใครที่ยังไม่ได้ร่วมสนุกยังไม่ได้ตอบคำถาม
รีบเลยวันนี้วันสุดท้ายสองคำถามเท่านั้น
เรามีกิจกรรมเยอะแยะ มีรูปภาพสวยๆให้คุณผู้ชมไปเซฟใช่แล้ว
เอาไว้เพื่อที่จะเอาไปสวัสดีคนที่คุณรักในแต่ละวันอีกด้วย
อันนี้ต่อความรักกันไปค่ะ